ไปกินขนมบนดอยดีกว่า
ขนมบนดอยเนี่ยของอร่อยพื้นถิ่น

เป็นอะไรไปติดตามกินพร้อมกันในช่วง

น่ากินน่าทานนะฮะเมนูนี้

ลูกสำโรง ลูกสำโรงค่ะใครเคยได้ยินใครเคยเห็นไหม
มันเป็นเหมือนกับพืชพื้นถิ่นที่พื้นที่เขา
รู้จักแต่ศรีสำโลงแถวสุโขทัย
ฉันแต่รู้จักย่านสำโลง

อันนี้ลูกสำโรงเนี่ยค่ะลักษณะมันเป็นพุ่มพวงแบบนี้

เอามาตัดแล้วแกะเอาเมล็ดข้างในมา
การล้างนู่นนี่นั่นแล้วมันดูเหมือนถั่วเลยนะ อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอะเม็ดแปะก๊วยเลยเนาะ เออก็เป็น
เอามาตากแดดค่ะตากแดดสักสองสามชั่วโมง

ไปคั่วงาขี้ม้อนค่ะ
งาขี้ม้อนเนี่ยมีประโยชน์นะเพิ่มความหอมด้วย

นี้ใช้เวลานานหน่อยเพราะเม็ดมันใหญ่กว่างาขี้ม้อนใช่ไหม
ค่อยคั่วไฟอ่อนไปเรื่อย
แล้วก็ระหว่างนั้นก็โรยเกลือเห็นไหม
โรยเกลือลองจินตนาการอาจจะเหมือนถั่วลิสงคั่วเกลือ

เออใช้เวลาใจเย็นจากนั้นนะคะคุณ
อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญก็คือข้าวเหนียว

ปั้นเป็นแผ่นบางค่ะโรยด้วยงาขี้ม้อนที่คั่วไว้
แล้วก็ใช้ลำอ้อยที่เอามาตำป่นนะคะ
เพิ่มความหวานตามธรรมชาติเล็กน้อย
อ่าเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วห่อเป็นคำแบบนี้ทานได้เลยค่ะ
รสชาติมันจะหวานหอมเค็มเผ็ดเล็กน้อย

เป็นของว่างได้นะฮะทานแบบอิ่มจัดเต็มเลยก็ได้เหมือนกัน

เออเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นของอร่อยพื้นถิ่นของทางชาวเหนือชาวเขานะ
หลายคนบอกนี่แหละวิถีคนบนดอยจริง
อยากไปตามดูต่อนะว่ามีเมนูอะไรอะไรอีกบ้าง

ความหวานของเขาจาก อ้อยนั่น จากอ้อย
ใช่ค่ะมันธรรมชาติจริงแล้วคือทุกอย่างผัดเป็นกระบวนการแบบแฮนดเมดอะ
น่าลองเหมือนกันเนาะคืออยากรู้ว่าเพราะว่ามันใส่พริกป่นไง
มันมีทั้งความหวานความมันความเผ็ด
ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นของว่างที่ไม่เผ็ด
แต่ตอนหลังมันมีเผ็ดมาด้วย